เตือนกันไว้เพราะฝนตกแบบนี้โอ้โหเข้าสู่ดวนหก

มันมาเจ้าตัวที่มันชอบกินไก่
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแต่ว่าเป็นงูเหลือม
โอ้โหทีนี้น้ำตาตกในเพราะว่าอุตส่าห์เลี้ยงเอาไว้เป็นไก่รักไก่หวงซะด้วย
นี่ครับที่ซุ้มต้นเจริญทรัพย์บ้านเลขที่เก้าสิบสี่หมู่สองตำบลหนองรีจังหวัดชนบุรี
ก็ไปเจอกับพี่เขาพี่กู้ภัยแล้วก็เจอกับงูนี่แหละครับ
ตัวนี้ เห็นไหม

ตัวมันใหญ่มาเริ่มเทิมแบบนี้ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับว่ามันกินอะไรเข้าไป
คุณสุรชาติสูงปานเขาเจ้าของบ้านเจ้าของซุ้มไก่นี่แหละ
ก็เล่าว่าแต่ก่อนนะครับตอนแรกเขาก็เลี้ยงเอาไว้เนี่ย
เลี้ยงไก่ไว้ประมาณสักหกสิบตัว
ที่ผ่านมาไปมาเอ๊ะทำไมไก่มันหายไปเรื่อย
หายไปแบบไร้ร่องรอยหรือว่าไก่มันจะแอบหนีไปเที่ยวแล้วไม่ยอมกลับเข้าเล้า
มันน่าจะใช่นะคะนั่นไก่ไม่ใช่คุณ

อย่าไปคิดว่าไก่จะเหมือนคุณสิเออมันก็หายไปแล้วยังไงอะ
ไก่มันหายไปทีนี้มีอยู่วันหนึ่งพี่เขาก็ไปดักซุ่มรออยู่ที่ซุ้มไก่
ก็เจอแบบจังเจอกับเจ้างูหลามงูเหลือมนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับตัวมันเริ่มเทิมเลยทีเดียว
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจัดการโดยด่วน

เพราะว่ามันทานเข้าไปกินเข้าไปเยอะ
มันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นอนแน่นิ่งแบบนี้แหละครับ
ให้กู้ภัยมาจับก็จับไปเรียบร้อยนะครับ
จับใส่กระสอบไปโอ้โหดิ้นพลาดเลยทีเดียว
มันค่อนข้างจะดุร้ายพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับในช่วงของการจับเจ้างูตัวนี้

จับไปได้ปุ๊บก็เอาใส่ไปในกระสอบ
แล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมไปนะครับ

ไก่สุดรักสุดหวงของพี่หายไปโอ้ไก่จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
น่ะสิไม่ทันได้ยินแล้วล่ะไปอยู่ในท้องงูแล้วนะครับ น่าจะร้องได้แค่ แหมแต่โบราณเขาก็ว่าไว้